ต่อที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะเป็นที่น่าตกอกตกใจมากเลยนะ
เมื่อนักแสดงสาวหญิงหญิงสรุชาค่ะ
โพสต์รูปรถที่ถูกชนแบบพังยับเยินเลยนะคะ
แฟนก็เลยแบบโอ้ตกใจจริงอยากรู้ว่าเธอเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเนี่ยอาจกำแพงแบบนี้เธอโพสต์ว่า
กำแพงจ้ะแม่หลุดโค้งไปเลยลองวัดกับกำแพงดู
นอกจากโดนดุแล้วก็คนจะได้ความเป็นห่วงไปด้วยนะจ๊ะ
สอบถามเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่มีอะไรค่ะ
แค่การแข่งขันขับรถที่สนามแข่งรถพีระเซอร์กิตพัทยา
สภาพรถอาจจะพังแต่ว่าหญิงหญิงปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าไปแข่งพร้อมเพื่อนหนุ่มเจนั่นเองค่ะ

แต่ว่าในสนามมีคนที่มีประสบการณ์ดูแลเธออย่างดีนะคะ

กลับมาโพสต์สเตตัสตั้งในอินสตราแกรมได้แบบนี้

เป็นกำลังใจให้ละกันจะได้ไม่ประมาทนะคะ

นี่ขนาดในสนามแข่งยังยับเยินขนาดนี้นะ
ในชีวิตจริงขอให้ไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับน้องหญิงหญิงอีกแล้วนะคะ